เรามีผู้นำทั่วโลกค่ะอาจารย์คะที่ผู้นำทั่วโลกรวมถึง
เลขาธิการสหประชาชาตินะคะได้ร่วมน้อมถวายบังคม
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศพร้อมยกย่องในพระเกียรติคุณ
และการอุทิศพระองค์อย่างมิทรงเหน็ดเหนื่อยต่อประสบกนิกรชาวไทยค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกา
เผยแพร่สารของประธานาธิบดีบารักโอบามาที่ถวายความอาลัยต่อการสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
โดยระบุว่าในนามของตัวแทนประชาชนชาวอเมริกันขอถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง
แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเจ้าลูกเธอทุกพระองค์
และประชาชนชาวไทยทุกคนต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยระบุว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
เป็นมิตรใกล้ชิดของสหรัฐและทรงเป็นพันธมิตรที่ทรงค่ายิ่ง
ของประธานาธิบดีสหรัฐหลายคน
โดยประธานาธิบดีโอบามายังระบุด้วยนะคะว่าตัวเองรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ที่ได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และยังรำลึกถึงพระจริยวัตรอันงดงามและพระเมตตาของพระองค์
พร้อมทางยกย่องในพระปริชาสามารถและการทุ่มเทพระองค์อย่างมิทรงเหน็ดเหนื่อย
ในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนชาวไทย
สารของประธานาธิบดีโอบามายังระบุว่า
ตัวเองและประชาชนชาวอเมริกันขอยืนเคียงข้างพี่น้องชาวไทย
ร่วมอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่ในบัญคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติ
ได้ร่วมน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
โดยแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งแด่พระราชวงศ์ รัฐบาล และประชาชนชาวไทยทุกคน
ยังยกย่องการอุทิศพระองค์อย่างยาวนานให้กับประเทศชาติ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
และระบุว่าทรงเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยและนานาประเทศ
และสหประชาชาติเคยถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุด
ด้านการพัฒนามนุษย์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพัน
ซึ่งเลขาธิการสหประชาชาติหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ประเทศไทยจะยังคงเดินหน้าสารต่อพระราชกรณียกิจ
อันเป็นคุณูประการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชอันสอดคล้องกับหลักการสากล
เคารพต่อสิทธิมนุษยชนต่อไป
ขณะเดียวกันที่ประชุมสำนักเลขาธิการสหประชาชาติ
ที่นครนิวยอร์กได้ยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ
เพื่อร่วมกันถวายอาลัย
ส่วนทางด้านของนายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีอินเดีย
ต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชโดยนายกรัฐมนตรีอินเดีย

ค่ะ ด้านนายโจโควิ ครับ
โดโดประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมกฏเมื่อวานนี้
โดยระบุว่าในฐานะรัฐบาลและประชาชนอินโดนีเซีย
ทางการขอน้อมถวายบังคมและแสดงความเสียใจ
ต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ซึ่งเปรียบเสมือนการที่โลกสูญเสียผู้นำที่ใกล้ชิดกับประชาชน
ขณะที่วันนี้นะคะเลขาธิการคณะรัฐมนตรีของญี่ปุ่น
แถลงในนามตัวแทนรัฐบาลน้อมถวายบังคม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
โดยระบุว่าญี่ปุ่นขอถวายอาลัยอย่างสุดซึ้ง
ต่อพระราชวงศ์และประชาชนในประเทศไทย
ทั้งอย่างยกย่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศว่า
ทรงเป็นที่เคารพรักของประชาชนทุกคน
ด้านนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นเปิดเผยว่า
จะเดินทางไปน้อมถวายบังคมยังสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโตเกียววันนี้ค่ะ
พร้อมระบุด้วยว่าตัวเองรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
ต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
และรำลึกจดจำพระองค์ในฐานะกษัตริย์ที่เปลี่ยนไปด้วยพระจริยวัตรอันงดงาม
ขณะที่รายงานระบุนะคะว่าบรรยากาศที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโตเกียววันนี้
มีทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นแต่งกายด้วยชุดดำเดินทางไปถวายความอาลัยค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้มีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสหภาพยุโรปที่ประเทศไทย
ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศที่เข้าร่วมประชุมได้ร่วมถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศด้วย
โดยนายมิโรสลาฟ ลาชาร์ก รัฐมนตรีต่างประเทศของสโลวาเกีย ในฐานะผู้ประสานงาน รัฐมนตรีต่างประเทศสโลวาเกีย
ประธานร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ที่จัดขึ้นในกรุงเทพมหานครวันนี้
ได้กล่าวในฐานะผู้แทนจากสหภาพยุโรป
ถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
พร้อมย้ำว่านี่เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของไทย
และสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความรักของประสบกนิกรที่มีต่อพระองค์อย่างแท้จริง
ในดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย ในฐานะผู้ประสานงานอาเซียน อี ยู
ได้กล่าวแสดงความขอบคุณรัฐมนตรีต่างประเทศของสโลวาเกียค่ะ
รวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนทุกคนที่เข้าร่วมและร่วมถวายความอาลัยในการประชุมวันนี้